การใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.ที่ผ่านมา
มีลักษณะที่อาจถือได้ว่าเป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจ
มาเที่ยวนี้ก็คงได้ เอาเด็กรุ่นใหม่ๆได้ขึ้นมาแทนบ้าง นะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรื่องราวของภักดิ์เพื่อไทยเดินทางมาถึงจุดที่
ต้องน่าลุ้นกันอย่างยิ่งครับว่าสุดท้ายชะตากรรมพักเพื่อไทย
เป็นยังไงเรื่องการยุบพัก จริงๆข่าวนี้เริ่มต้น
ก็ ลอยมา
ไม่ค่อยมีใครคิดหรอกครับว่า
พรรคเพื่อไทยจะโดนหรือไม่โดนยุบพัก
แต่ว่าพอมาถึงสัปดาห์นี้

อ้าว อาการออกครับ

บอกว่าเพื่อไทยส่อทิ้งพัก
เช็คอายการวุ่นภาวะโดนยุบ

ไล่เลียงไปดูแต่ละสาเหตุสิครับ

แก่นำพักเพื่อไทยแปดเก้าคน

เขาแถลงข่าวว่า

ของรัฐบาลภายใต้ร่มงอนของคอสช.

มาตรากฎหมายอาญา

คดีนี้อยู่ในชั้นอายการ

จะไปตัดสินเอาวันไหนครับ

ว่าสั่งฟ้องในวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกา

มีวันที่ยี่สิบสี่กุมภาจริง

ให้สมาชิกพักทั้งหลายเนี่ย

วันเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภาใช่ไหมล่ะครับ

แล้วพอสมัครอะไรกันเรียบร้อย

ภายในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกา
พอวันถึงยี่สิบแปดอายการสั่งฟ้อง
แล้วเมื่ออายการสั่งฟ้องแล้วเนี่ย
โอกาสที่สารจะตัดสินยุบหรือไม่ยุบ
ก็ห้าสิบห้าสิบอันนี้เราไม่รู้
ฉะนั้นลักษณะอย่างนี้
ถ้ารอให้ถึงวันที่ยี่สิบแปด พฤศจิกายน

จะนั่งรอนอนรอกันด้วยใจระทึกอย่างนั้นเนี่ย
มันก็เลยเส้นตายที่จะผ่องถ่ายโอนย้ายสมาชิก
ไปไว้พักนั้นพักนี้ที่เป็นข่าวว่า
ไปจดพักสำรองไว้เนี่ย

เพราะมันเลยวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาไปแล้ว
นี่ถ้าอายการสั่งฟ้องในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ไป ผ่องถ่ายกันไม่ทันครับ
นี่แหละคือปัญหาที่มาของข่าวว่า จะสั่งทิ้งพรรค
นี่คือที่มาของข่าวที่ว่า พรรคเพื่อไทยให้คนสำคัญสำคัญ
ที่เคยเป็นอดีตอายการสูงสุด หรือมีความสัมพันธ์กับอัยการเนี่ย
กำลังเช็คกันอยู่ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย

ฉะนั้นที่มีคำสั่งว่า เขาจะตัดสินใจ
ว่าจะทิ้งพักเสียก่อนวันที่ยี่สิบหกหรือไม่เนี่ย
อันนี้มีข้อมูลมาบอกว่าวันที่สิบ พฤศจิกานี้ ต้องรู้เรื่องแล้ว
วันที่สิบพฤศจิกานี้ต้องรู้แล้วว่าจะเอายังไง
จะนอนรอชะตากรรมหรือคำนวณประเมินดูแล้ว
ทิ้งพักซะก่อน ตัดสินใจกันวันที่สิบ
แล้วพักที่จะ พองไทย ยักย้ายถ่ายเทไป
นั่นก็คงคงเป็นพักเพื่อทำนั่นแหละครับ
นี่คือของของเพื่อไทยนี่เรื่องแรกนะ
เรื่องที่สอง มีข้อกล่าวหาว่าปล่อยให้คนนอกพรรคมาครอบงำพรรค
ก็เรื่องที่บรรดาอดีตสอสอของพักเพื่อไทย
ไปพบกับคุณทักษิณในต่างประเทศ
ไม่ว่าที่สิงคโปร์ไม่ว่าที่ฮ่องกงก็เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ
เรื่องนี้ คนในพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับพรรค
แต่ว่าอดีตสอสอเนี่ยเขามีความคุ้นเคยกับคุณทักษิณ
เขาจะไปมาหาสู่กันยังไงก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
ไปห้ามเขาได้ยังไง แต่ว่าไม่อย่างนั้นสิครับ
นักข่าวเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ไปถามพลเอกประวิทธิ์
ผลเอกประวิตร บอกว่า เป็นเรื่องของกกตที่จะพิจารณา
เอ้า พอพลเอกประวิตรบอกอย่างนี้ มันก็ร้อนขึ้นมาอีกทางหนึ่งว่า
นี่เป็นการส่งสัญญาณให้กกตพิจารณาหรือเปล่า
นี่เรื่องที่สองนะฉะนั้น มีสองเรื่อง
มีสองเรื่องหนังสือพิมพ์เขาใช้ ประโยคที่ว่า
บิ๊กป้อมชี้ช่อง คือชี้ช่องให้กกตพิจารณาเรื่องนี้
นี่แหละครับคือที่มาของหัวข่าวในรอบสัปดาห์ว่า
ชะตากรรมของพรรคเพื่อไทย เป็นยังไง
คือที่มาของข่าวที่ว่า พรรคเพื่อไทยอยู่ในอาการผวา

ส่วนเรื่องในพักประชาธิปัตย์พักใหญ่อีกพักหนึ่ง
เกิดจากการที่ มีการหาเสียงกันสู้กันเป็นหัวหน้าพัก
แล้วก็มีข่าวออกมาในลักษณะที่ว่าแข่งเดือด ประชาธิปัตย์ขู่ล้างบาง
ศึกชิงหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์เดือด
นี่เป็นหัวข่าวในรอบสัปดาห์ที่น่าติดตามอย่างยิ่ง
ผมเคยขีดเส้นใต้ไว้วันก่อนว่า หลังการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคของประชาธิปัตย์แต่ละครั้ง
จะมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นสองทางเท่านั้น
ทางที่หนึ่งแพ้ชนะแล้วจับมือเดินหน้าต่อ
กับทางที่สองแพ้แล้วเกิดปัญหา แล้วในที่สุดก็ต้องแยก แยกกลุ่มแยกขั้ว
เกิดปัญหาใดพักเหมือนกับกลุ่มสิบมกรา
แต่ว่าดูอาการคราวนี้แล้วเนี่ยนี่หัวโปรยเขาดูเขาบอกว่า
ประชาธิปัตย์ รอจ่อซ้ำรอยสิบมกรา
หมอวรงหาเสียงเดือด ขู่ล้างบางกวนอภิษฎ
อดีตสสชุมพรยั่วอัดกลับ
หมอวรงแค่ร่างทรงของสุเทพถาวร
ฉะนั้นจะเห็นว่าเหลือเวลาอีกร้อยสิบวัน
ปิดท้ายขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้
ขอพูดถึงนิยามคำว่าหาเสียงหน่อยครับ
สมัยก่อนเนี่ยคำว่าหาเสียงหมายถึงว่า
พักการเมืองไปทำอะไรก็ได้
ให้คนเห็นหน้าให้คนรู้จัก ให้คนนิยมชมชอบ
ให้คนเชื่อถือศรัทธา นั่นแหละรวมๆกันเขาเรียกว่าหาเสียง
แต่เดี๋ยวนี้ พอคอสช ยังไม่ปลดล็อกห้ามหาเสียง
เออเขาไปพบประชาชน เขาเดินสายไปพบประชาชน
ไปให้ประชาชนรู้จัก ไปทำโน่นทำนี่
แล้วก็บอกนักข่าวว่านี่ไม่ได้มาหาเสียงนะ
พูดให้บันทึกไว้ว่านี่ไม่ใช่เป็นการหาเสียง
มาพบป่าประชาชนมารณรงค์ มารับบริจาค
เกี่ยวกับเรื่องการเป็นสมาชิกพักอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
เออ แล้วเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่การหาเสียง
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงศรีถนนชัยครับ
สมัยรุ่นพวกผมเนี่ย ในตำราเรียนเขามีเรียนเรื่องศรีถนนชัย
เสียดายเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าศรีถนนชัยเป็นยังไง
ก็ดูพฤติกรรมเอาจากเกิดขึ้นกับวงการเมืองกันแล้วกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของสัปดาห์นี้ครับ